ตามกันต่อครับกรณีทหารยศสิบเอกในค่ายทหารมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ก็พยายามที่จะบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ลวนลามล่วงละเมิดทางเพศทหารสาว
นี่กลายเป็นคลิปกลายเป็นข่าวที่เรานำเสนออย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนะฮะถูกปลดออกจากราชการแล้ว
เรื่องนี้ทางรองโฆษกองทัพบกพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
เปิดเผยบอกว่าผลการสอบสวนของหน่วยต้นสังกัด
สรุปว่ามีเหตุอันเชื่อได้ว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหา
หน่วยต้นสังกัดจึงมีคำสั่งให้ปลดทหารยศสิบเอกออกจากราชการแล้วนะครับ
เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปนะครับ
ส่วนปัจจุบันพนักงานราชการหญิงได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และถือว่าเป็นคดีความส่วนบุคคลที่ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
โดยทางหน่วยต้นสังกัดพร้อมให้ความร่วมมือในการสอบสวน
คือเมื่อวานนี้ตัวผู้หญิงผู้เสียหายนะฮะก็เดินทางไปพร้อมกับคุณกันจอมพลังนะ
ไปที่กองบัญชาการกองทัพบกเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียน
ท้ายที่สุดก็เลยมีคำสั่งปลดออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าโอ้โหที่ผ่านมาเธอเกือบจะฆ่าตัวตายแล้ว
กลุ้มใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
พออยู่ที่ทำงานนะเพื่อนก็ไม่คุยด้วย
นายก็ใส่หัวกลัวว่าจะทำให้หน่วยเสียหาย
บอกเอ้ากลายเป็นความผิดของเธอไปทั้งหมดนะครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยจริงมีผู้เสียหายผู้หญิงอีก สามสี่ คนเนี่ย
เข้ามาปรึกษาแต่ไม่มีใครกล้าออกมาสู้เรื่องนี้
เพราะอับอายไม่อยากมีปัญหาในที่ทำงาน

พร้อมกับมีแบ็คอย่างดีก็คือคุณกันจอมพลังนะฮะ ค่ะ

กำลังใจจากครอบครัวจากที่เคยจะฆ่าตัวตาย
คือแบบท้อแท้คือตอนนี้รู้สึกดี
รู้สึกว่าเราต้องสู้เพื่อความยุติธรรม
สิทธิของผู้หญิงให้กับตัวเองอย่างนี้ค่ะ
มาปรึกษาก่อนหน้านี้นะคะประมาณสามคน
แต่ตอนนี้ก็ไม่กล้าที่จะออกสื่อ

เพราะด้วยความที่น้องเขาก็มีครอบครัวเป็นทหาร
มีสามีแล้วเราก็โดนทำแบบเรา

เป็นอยู่ใต้ผู้บังคับบัญชาเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
แต่อย่างเราและครอบครัวเขาเป็นพลเรือนไงคะ
เราเลยสู้เพราะว่าครอบครัวเราเข้าใจค่ะ

ส่วนคุณกันจอมพลังเนี่ยก็ขอบคุณกองทัพนะคุณนะ
เพราะเมื่อวานพาน้องเขาเข้าไปพบกับ

หลังจากนั้นสิบเอกที่บุกข่มขืน
คุณกันโพสต์ออกมาล่าสุดบอกว่าทุกอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
แต่ถ้าพบคนไม่ดีแล้วดำเนินการตัดทิ้งอย่างรวดเร็วแบบกองทัพบก
วันนี้ต้องขอชื่นชมครับส่วนหลังจากนี้เรื่องคดีความ
คุณกันก็จะเดินหน้าเอาเรื่องเต็มที่
แล้วก็เดินหน้าในการช่วยนางสาวออยเต็มที่เหมือนกันนะครับ